ผมว่าทุกคนช็อกทั้งประเทศหลังจากคลิปออกมานะ
ทนายตั้ม เล่าเรื่องวันนั้นให้ฟังหน่อยสิแบบโอ้โหมัน

มันก็มีกระแสข่าวมาว่ามันมีคนเสียชีวิตที่โรงพักนครสวรรค์นะครับ
แล้วก็ ผู้กำกับโจ้ก็ออกมาปฏิเสธแล้วว่า
ก็มีกระแสข่าวว่ามีการเนี่ยมีเอาถุงไปคลุมหัวจนขาดอากาศหายใจ
ตอนนั้นคนก็ยังไงกันแน่ไม่รู้แล้ว
แต่ผู้กำกับโจ้เนี่ยเป็นผมว่ายิ่งกว่าปอยิ่งกว่าคนบนเรือนะ
เพราะว่าเขาพ่อตาเขาก็เป็นระดับผู้บัญชาการ
ถึงแม้ยังไม่แต่งงานนะบอกก่อนแต่ว่าคบกับลูกสาวนะครับ

เอาพูดง่ายๆก็คือสายสายใหญ่สุดในตำรวจ อะนะครับอืมอืม
แล้วอนาคตเขาก็ไกล มีเงินนะรวยกว่าพวกปอเยอะ ใช่
มาสงสัยว่าทำหรือไม่ทำอะไรยังไง
พอดีมีพลเมืองดี ทักมาหาผมในข้อความ นะครับทักมาหาผมในข้อความ ครับ
แล้วก็บอกว่ามีคลิปส่งมาให้ผมดู
ตอนแรกผมก็ดูว่ามันจะใช่หรือเปล่า
ผมก็ไปเปิดเทียบหน้าก่อนเพราะว่าผมไม่ไม่รู้จักเป็นงานส่วนตัวผู้กำกับโจ้
เคยเจอแค่ครั้งหนึ่งแต่ว่าจำหน้าไม่ได้นะครับ
ก็ไปดูมันใช่คนเดียวกันนี่นะครับซึ่งอย่างนี้มันน่าจะเป็นคลิปจริงแล้ว
เพราะว่าดูจากอะไรต่างแล้วมันไม่มันไม่ใช่การทำขึ้นมานะครับ

คนแบบดูแล้วแบบว่านักข่าวที่โทรมาผมมาสายไหม้เลย

ทีนี้เนี่ยพอมันเป็นข่าวดังไปอย่างนี้แล้ว

พอผู้หลักผู้ใหญ่เห็นภูมิกับโจ้
ก็โดนให้ออกราชการไว้ก่อน

แล้วเขาก็หนีไป แล้วก็โดนกดดัน แล้วก็กลับมา มอบตัว ใช่ ใช่
เนี่ยแหละครับจนตอนนี้ศาลก็ตัดสินแล้วว่า จำคุกตลอดชีวิต
จำคุกตลอดชีวิตไม่มีจริงในประเทศไทยเราต้องยอมรับนะมีอภัย ไม่
ไม่มีแน่นอนครับภูมิกับโจ้ติดสิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีจะออกมาคุณไม่กลัวเหรออยู่ข้างในเขาก็ด่าคุณเมื่อกี้คุณคุณ ก็ใช่ใช่ครับ
ก็ได้ข่าวมานะครับว่าเขาก็คุยกับข้างในเรือนจำเนี่ยแหละ
นี่ยังมีไลน์อยู่เลยครับเพื่อนส่งมาบอกว่า เพื่อนอยู่ในเรือนจำเหรอ?
ในเรือนจำครับ ไม่ใช่ครับเป็นเป็นลูกน้องของเพื่อนครับ เนี่ยครับเพื่อนทนายตั้มก็อยู่ในเรือนจำ

ผู้กำกับโจ้อยู่ข้างในมันบ่นถึงตั้มอยู่นะ

แล้วก็เลยถามไปว่ายังแค้นอยู่เหรอ

แต่ตำรวจมียศสูงมีเงินแล้ว

ทนายตั้มจะห้าสิบเช่น เดียวกัน ไม่กลัวเหรอฮะ ผมก็ ห้าสิบละ นะไม่กลัวครับ เพราะถือว่าเขาก็ได้ชดใช้กรรมในสิ่งที่เขาทำ
ถ้าเกิดเขาคิดได้นะมันเป็นสิ่งที่เขาทำเองอะนะเขาจะคิดว่าไม่มีใครรู้เป็นไปไม่ได้หรอก
แม้วันนั้นผมไม่เปิดนะสักวันหนึ่งมันก็ต้องมีคนเอามาเปิดอยู่ดี

ผมว่าเดี๋ยวเขาอยู่ในคุกเขาก็คิดขึ้นได้เองนั่นแหละ
ว่าจะไปโกรธทำไมอะนะเพราะตัวเขาทำจริงอะทำให้คนตายอะนะครับ
วันเวลาจะทำให้เขาคิดได้หวังไว้เป็นแบบนั้น

แต่ทนายตั้มมีลูกมีภรรยานะทนายตั้มอาจจะไม่กลัวนะ

ส่งไปเพราะว่าเราศัตรูเยอะเหรอ?

ใช่ครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าตัวผมอะ

แต่ว่าเอาคนที่เรารักไปอยู่ที่ปลอดภัยก่อนดีกว่า

เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวตายไปแล้ว

ว่ายุคสมัยนี้ไม่น่าจะกล้าทำแบบนี้ละ

แล้วผมเป็นคนที่มีชื่อเสียง

นะครับถ้าทำผมไปก็เป็นข่าวใหญ่ครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป